มาหมดเรื่องของการเมืองบ้าง
คุณอยากเอาเบาหรือจัดหนักก่อนดี

เพราะว่าขอแบบเบาก่อนด้านหลังนี้

วันนี้วันเกิดของบิ๊กป้อม
และแน่นอนค่ะด้านหลังนี้ไปเจอกันหมดเลยค่ะ
ทั้งสามปอดูบรรยากาศหน่อยค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพบรรยากาศความชื่นมื้น

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

วันเกิดครบรอบเจ็ดสิบแปดปีค่ะ

บรรยากาศที่มูลนิธิป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดเนี่ยคึกคักมาก
คนใกล้ชิดคนสนิทนายทหารนักการเมือง

รวมถึงน้องรักอย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

เอากระเช้าดอกไม้เอาของขวัญมามอบให้ด้วย

ก็คือบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เอาของขวัญมามอบให้เดี๋ยวคุณช่วยกันดูนะคะ
ของขวัญที่บิ๊กป๊อกเอามามอบให้เนี่ย
เป็นของที่แทนความหมายหรือมันมีนัยยะอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชมเป็นโมเดล
ม้าหมุนแปดตัวสีฟ้าฟ้าคือเป็นโมเดลแบบไขลานอะ แล้วเอ๊ะความหมายคืออะไร อ๋อ
ให้มีความสุขแบบไม่มีที่สิ้นสุดเหรอหรือยังไงคะเอามามอบ
กับพลเอกประวิทย์แล้วก็ทานอาหารเช้าพร้อมกันคุยกันส่วนตัว
อยู่ในห้องรับรองเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงได้ในห้องนั้นมีใครบ้าง
ล่ะมีคุณพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาอยู่ด้วยแล้วก็บอก
นะคะว่าวันนี้มาอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดทีนี้คุณผู้
ชมเดี๋ยวจะให้ฟังหน่อยละกันค่ะเพราะว่าก่อนที่จะเดินทาง
กลับเนี่ยนักข่าวก็ถามพลเอกประยุทธ์เหมือนกัน แล้วก็ถามพล
เอกประยุทธ์ไปว่านายกคะอวยพรพลเอกประวิตรว่ายังไงคะรวม
ถึงถามบิ๊กป๊อกบิ๊กป๊อกคะโมเดลม้าหมุนเนี่ยมันสื่อความ
หมายอะไรบ้างคะเอาลองดูจังหวะนี้
หน้าน้อย ไม่ได้ตอบ สไตล์พลเอกอนุพงศ์อะท่านจะเป็นคน
พูดน้อยตอบน้อยนะฮะ อืมแต่ว่านักข่าวบอกนะคะว่าอีกความ
หมายหนึ่งเนี่ยก็คือโมเดลม้าหมุนแปดตัวสีฟ้าเป็นแบบไขลาน
เนี่ยคือชัยชนะแปดทิศแล้วก็เลื่อนหมุนตำแหน่งอุ้ยเลื่อนหมุน
ตำแหน่งไปเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวต้องตามต่อนะคะนอกจากนี้
คุณเดี๋ยวช่วยกันดูหน่อยค่ะมีแก่นำพักการเมืองมีนายทหารเข้า
มาอวยพรเนี่ยเยอะเลยอ่าอย่างน้องอย่างพลตำรวจเอกพัชรวาท
วงสุวรรณประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐมีคุณชัย
วุฒนาคมนุสรรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและ
สังคมนะคะ คุณพิชัยเตชะอุบลแกนนำพลังประชารัฐ คุณ
มงคลกิจสุขสินธารานนท์อดีตสสไทยศรีวิไลแล้วก็พลเอก
ธวัชชัยสมุทรสาครสมาชิกวุฒิสภารวมถึงพลเอก
สนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมก็
มาร่วมอวยพรนะคะบรรยากาศเมื่อเช้านี้ก็เป็นไปด้วยความ
คึกคักแล้วก็ชื่นมื้นค่ะ ครับ